ต่อเนื่องกันเลยละกันเรื่องของอุบัติเหตุจากพัทยาใช่ไหมคะไปที่เชียงใหม่บ้าง
มีหนุ่มรายหนึ่งขับรถกระบะค่ะแล้วขับมาด้วยความเร็วแหกโค้งชนเสาไฟฟ้าแรงสูง
คือเสาไฟฟ้าหักไปเจ็ดต้น แล้วเขาบอกว่าชาวบ้านเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนโค้งร้อยศพนะ
คือเกิดอุบัติเหตุมาเยอะนักต่อนักแล้วแล้วคือหนุ่มคนนี้คือบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
นี่เป็นสภาพรถกระบะเนี่ยค่ะดูสภาพสิคุณพังเสียหายยับเยิน
แล้วก็มีเสาไฟฟ้าแรงสูง หักล้มไปอีกเจ็ดต้น เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายคันคลองชลประทานฝั่งขาออกเนี่ยโอ้ย
เสาไฟฟ้าล้มขวางถนนเลยนะคะ
ตอนนี้รถทุกชนิดฝั่งขาออกมุ่งหน้าไปอำเภอหางดง
ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ก็เลยต้องปิดถนนไปชั่วคราวแบบนี้
คือล้มแบบนี้ค่ะ ลากกันต่อต่อกันเลยนะคะ
ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องไปใช้ถนนเส้นทางอื่นแทน
อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนก็คือคนขับรถกระบะนี่แหละค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ภายในกระบะมีเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ
ทางกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ต้องรีบเข้ามาดำเนินการแก้ไขนำรถเครนมายกเสาไฟฟ้าที่ล้มออกไป
และเตรียมนำเสาไฟฟ้าต้นใหม่มาปักแทนแล้วก็จะได้จ่ายกระแสไฟให้ประชาชนได้ตามปกตินะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาเรียกกันว่าโค้งร้อยศพนะเป็นโค้งอันตราย
ปีนี้มีผู้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งศพซึ่งเป็นจุดเดียวกันค่ะ
ที่เคยเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นี่แหละและก็ชนเสาไฟฟ้าเหมือนกันด้วย
บริเวณนี้แม้ว่าจะมีแสงไฟส่องสว่างแล้วแต่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันยังสว่าง ไม่พอนะคะ ไปตรงจุดนั้นเลย
อยากให้เจ้าหน้าที่เพิ่มแสงสว่างอีกหวังว่าคนขับรถจะได้มองเห็นทางโค้งได้ชัดๆ
แล้วก็ลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ด้วยค่ะ